น่าตกใจมากนะคะ ถ้าหากว่าใครมีบาดแผล
หรือว่าโดนมีดปักหรืออะไรก็ตามที่มีเสียเลือดมากอย่าประมาท
เหมือนเหตุการณ์นี้เป็นพ่อค้าเนื้อทำมีดหล่นปากเท้าตัวเอง
แล้วยังคือยังไม่ไปหาหมอ
แต่เอาเชือกเนี่ยเหมือนเอาถุงพลาสติกพันแผล

รถจะกลับบ้านก่อนจะไปเอาบัตรประชาชนเพื่อไปหาหมอ
แต่ไม่ทันค่ะคือระหว่างทางเขาวูบแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาบนทางด่วนศรีรัฐอุดรรัฐยา
พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ตำรวจสภปักคลองรังสิตได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันสองคัน

ทีนี้พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นรถกระบะอิซูซูสีเทาดำ
ทะเบียนหนึ่งทพสฤษีสองสองเก้ากรุงเทพ
สภาพรถด้านซ้ายเสียหายทั้งแถบอัดติดขอบกั้นทาง
แล้วปรากฏว่าเปิดดูในรถโอ้โหคราบเลือดจำนวนมาก
มีถุงพลาสติกที่จุดวางเท้าใกล้คันเร่งเนี่ยค่ะ
คนขับทราบชื่อคือนายลีอาดำอายุห้าสิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวออกมาจากรถและพยายามปั๊มหัวใจ
แต่ยื้อชีวิตไม่ได้นะคะ
เท้าขวาของเขาปรากฏว่าไปเจอคราบเลือดเยอะเลย
ระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อย รอยแผลในยาวประมาณ สามถึงสี่ เซน
ห่างไปประมาณห้าสิบเมตรเป็นรถเก๋งฟอร์ดสีแดงสภาพ
หัวหันกลับด้านซ้ายพังเสียหายยางหลังซ้ายแตก
และมีนางวัชราทิพย์เป็นคนขับอาการก็คือเคล็ดที่คอค่ะ
จากการสอบถามนางสาวไฟซะภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่า
สามีเป็นพ่อค้าเนื้อเปิดแผงอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เมื่อเช้ากำลังแร่เนื้ออยู่แล้วมีดมันตกปักเท้าตัวเอง
สามีทำยังไงดึงออกค่ะ
แล้วใช้ผ้าพันไว้และสวมถุงพลาสติก
แต่ตอนนั้นเธอก็เห็นแล้วว่าเลือดไหลมากเลย
แต่สามีบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขับรถกลับบ้านไปที่ปฐุมก่อน

ระหว่างทางเองเธอก็ยังถามสามีตลอดว่าไหวไหม

แต่จู่คือสามีวูบไปเลยค่ะ
รถชนเข้าขอบทางอย่างแรงเธอก็กลัวว่ารถจะตกลงไป
ก็เลยรีบเปิดกระจกโบกมือให้คนช่วย
สาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเสียเลือดมาก
แล้วช็อกหมดสติระหว่างทางนะคะ

เขาทำทำเนื้อแล้วก็จังหวะมีดเนื้อเนี่ยไม่รู้ไปไปตกท่าไหนไม่รู้
ฉันเป็นเมียเขาบอกว่าเนี่ยช่วยไป
ซื้อยาไปซื้อยาแล้วพลาสเตอร์แปะแผลหน่อยฉันก็วิ่งไปซื้อพลาสเตอร์แปะแผลแล้วก็ขาเอาผ้าขนหนูพันอย่างเดียวมันมันโดนตรงตรงเส้นเลือดตรงแง้มพอดีไง ตรงแง้มแต่เลือดมันไม่หยุดอะค่ะเลือดอยู่ในรถเป็นกองเลยอะ
นี่นะคะหลังจากที่แพทย์ชนะสูตรเบื้องต้น
ก็จะมอบศพให้ทางญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามนะคะ
ส่วนรถคู่กรณีเนี่ยเขาติดต่อบริษัทประกันมาดำเนินการแล้ว
แล้วก็จะนัดทั้งสองฝ่ายมาตกลงความค่าเสียหายต่อไป

มันวูบก็วูบไปเลยนะคะอันตรายมากนะคะ